เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าเราไปเจอทางฝ่ายชาย
แล้วก็ฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเรื่องมันแบบไม่ตรงกันเลยนะคะ
เรื่องที่เล่าไปเมื่อวานนะคะที่เราไปเห็นในเพจอีซ้อขยี้ข่าว

ที่บอกถูกแฟนเป็นทหารใช่ไหม
ทหารแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คือแฟนอาจจะขอหย่าเธอไม่ยอมเซ็นใบหย่า
ถูกแฟนทำร้ายร่างกายเอามีดจี้คอเลยนะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบโอ้โหต่อหน้าต่อตาเพื่อนทหารของแฟนด้วย
เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจเธอบอกแบบนี้แล้วบาดแผลเธอเต็มเลย
เธอก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะพี่อุ๋ยคือทีเนี้ย
ก็ต้องไปฟังข้อมูลจากทางฝ่ายชายด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปฝ่ายหญิงคือคุณทาริกา
เธอบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยเป็นทหารยศจ่าสิบ
ทีนี้ค่ะวันนี้ทางฝ่ายชายเล่าให้ฟังอีกมุมหนึ่ง
จ่าสิบเอกสันติอายุสามสิบห้าปี
เป็นทหารค่ายวีรวัตโยธินจังหวัดสุรินทร์บอกว่า
ผมมาจับได้ว่าอดีตภรรยามีคนอื่น
เห็นไลน์ที่เด้งมาในโทรศัพท์
เห็นรูปในเฟซบุ๊คของผู้ชายคนอื่น
ถ่ายรูปคู่กับภรรยาผม

ทะเลาะกันตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะ
ส่วนที่อดีตภรรยาอ้างว่าถูกทำร้าย
ก็เพราะว่าเขามาที่บ้าน
มาถามหาทองถามหาโฉนดที่ดินที่เก็บเอาไว้
คือทั้งคู่มีหนี้สินร่วมกัน
จ่าสิบเอกสันติเอารถเข้าไฟแนนซ์หกแสนบาท
และเงินสามแสนบาทไปถ่ายโฉนดที่ดินให้อดีตภรรยา
เลยยื่นข้อเสนอไปว่าหย่ากันไหม
ถ้าหย่ากันเนี่ยก็ขอสามแสนบาทที่ไทยโฉนดขึ้น

กระโดดมากระชากคอเสื้อฝ่ายชายก่อน
ฝ่ายชายอ้างแบบนี้เลยสู้กัน
ที่อดีตภรรยาอ้างว่าโอ้โหเอามีดจี้คอขู่ฆ่าอะไรเนี่ยนะ

ฝ่ายชายบอกว่าอดีตภรรยานี่แหละ
ถือมีดเข้ามามาทุบรถเขา
เขาก็เลยวิ่งไปแย่งมีดเพื่อดึงมีดออก

คนคนคนชื่อนะครับ คุยกันจนรู้เรื่องจนรายละเอียดทุกอย่างหมดแล้ว ผมก็รู้ว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ก็คือทั้งทั้งโทรทั้งแชทนะครับ ก็เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่วันที่ห้า แล้วเรื่องทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายเนี่ย มันเป็นการสู้กันระหว่างสองคือคือเขาทำเขาครับเขาก็ตบตีผม ผมจับ ทางต้นสังกัดของฝ่ายชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็จะต้องแจ้งทางผู้บังคับบัญชา
คือบอกไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่ว่ามีการต่อสู้กัน ต่อสู้กัน

ทีนี้ค่ะข้อมูลที่ทางฝ่ายชายบอกว่า
ความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของฝ่ายหญิงมีผู้ชายคนอื่นอะไรเนี่ยนะ
เราก็เลยลองไปดูเฟซบุ๊กดูอินสตาแกรมของทั้งคู่ดูหน่อยนะคะ
ว่ามันมีเรื่องราวปัญหาอะไรเหล่านั้นจริงหรือเปล่า
ก็เฟซบุ๊กปิดไปแล้วนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าบางทีก็มีคำอธิบายเรื่อง
มีครอบครัวแล้วครับรักภรรยามากครับอันนี้ของฝ่ายชายอืม
อินสตาแกรมของผู้ชายคนนึงค่ะ

ลงรูปปริศนาเหมือนกับคบคนคนนึง
เช่นวันพักผ่อนกับจุดจุดจุด
แล้วก็มีตัวยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกรูปนั่งอยู่ริมน้ำมีข้อความบอกว่า
มานั่งทั้งทีเอาให้คุ้มเพราะรักจึงมาหา

เนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าผู้ชายอีกคนนึงที่

เป็นทหารเหมือนกันอยู่คนละค่ายกันค่ายติดกันอะไรประมาณนี้
แล้วก็ไปมาหาสู่กันแล้วก็ฝ่ายชายอีกฝ่ายนึงอะ
ชอบโพสต์ภาพแบบลับล่ออะไรแบบนี้

บ่ายวันนี้ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมก็พาฝ่ายหญิงผู้เสียหาย
ไปร้องเรียนกับทางพบทบเลยนะคะ

ตัวผู้เสียหายบอกว่าก็ยอมรับว่า
ไปเอาโฉนดที่ดินกับทองคำที่บ้านอดีตสามีจริง
แต่อดีตสามีกระชากเธอก่อนทำท่าจะต่อยเธอ

ดิ้นออกมาแล้วก็เลยไปทำลายรถของอดีตสามี
อดีตสามีเอาค้อนกับมีดทุบรถเธอด้วย
เอามีดจี้คอขู่ฆ่าเธออันนี้คือเรื่องจริง

แม่ของอดีตสามีไล่เธอออกจากบ้านด้วย
บอกว่าที่อดีตสามีอ้างว่าเธอมีผู้ชายคนอื่นเนี่ย
ไม่จริงเลยไม่จริงเลยนะคะ
ไม่มีผู้ชายคนอื่นแน่นอน

หนูอยากได้รับความยุติธรรมคืน
ชดใช้ในสิ่งที่เขาควรจะชดใช้
ค่ะรับโทษให้ถึงที่สุดค่ะ
ตอนนี้สภาพร่างกายกับจิตใจเป็นยังไงบ้าง จิตใจหนูแย่แย่มาก พ่อแม่หนูไม่
เคยตี แล้วขาหนูว่ามันเคยผ่าตัดเอ็นขาดเขาก็
บซ้ำแล้วตอนนี้หนูง้อเขาไม่ค่อยได้แล้ว อืมก็

บัญชาการทหารบกเลยนะคะก็ขอความเป็นธรรม
กลัวว่าจะมีการแทรกแซงทางคดีอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายเธอก็เลยบอกว่าถ้ามากล่าวหาว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
เอาหลักฐานมาเลยเอาหลักฐานมายันกันเลย
แล้วก็ฟ้องหย่งฟ้องหย่าอะไรกันไปให้เรื่องมันจบ
แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายก็ต้องเป็นคดีความกันต่อ
คือปัญหาก็คือว่ามันมันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนี่แหละ